คุณผู้ชมคะเราเห็นทางก้าวไกลเนี่ยที่มีการไปปราศัยไม่ว่าจะเป็นสามย่านมิตรทาวน์
ว่าเซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วหูคนมาแบบมหาศาล ครับ
ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดพูดถึงเมืองหลวงของเพื่อไทย

ว่าโอ้โหพื้นที่นี้ อีสานก็มีขอนแก่น
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่เชียงใหม่เองเนี่ย
ยากเหลือเกินที่ใครจะเจาะตรงนี้ได้
นอกจากเพื่อเพื่อไทยแต่เดี๋ยวจะให้ดูปรากฏการณ์นี้หน่อยค่ะ
เมื่อวานคุณพิธาไปปราศัย
แล้วมันเกิดปรากฏการณ์ตลาดแตกแบบนี้เลยค่ะ
ไปก่อนไปก่อน
ขนาดยังไม่ก้าวลงจากรถเลย

แล้วคือคนไปดักรอกันเพียบเลยกองเชียร์แน่นจริงค่ะ
นี่แหละคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐนะคะหัวหน้าพักก้าวไกล
แล้วมีแฟนคลับตะโกนเชียร์แหละ

นี่เป็นบรรยากาศการลงพื้นที่หาเสียงที่ตลาดเช้าของเชียงใหม่ค่ะ

กองเชียร์ทุกรุ่นทุกวัยก็มาต้อนรับกันนะคะ

แล้วอีกกระแสข่าวเนี่ยอันนี้ก็สร้างความฮือฮา
ในวงการการเมืองคือคุณอิ๊ง
คุณอิ๊งแพทองทาน
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะวันแรงงานใช่ไหมคลอดลูกชาย
ก็คือน้องทาสินเด็กชายพฤกษาสินสุขสวัสดิ์ค่ะ
หลายคนไปแสดงความยินดีนะ รวมถึงคุณตาตาครับ
คุณตาตาก็คือคุณทักษิณชินวัฒน์นั่นแหละมีการทวิตข้อความ
มันก็เป็นประเด็นเหมือนกันฮือฮามากเหมือนกันว่า
การแสดงความยินดีกับลูกสาวที่แบบคลอดหลานออกมาแล้วเนี่ย
มันมีนัยยะทางการเมืองอะไรยังไงไหม
มี บอกได้เลยว่ามี อืม
ทำไมถึงมีการขออนุญาตครับจะกลับมาเลี้ยงหลาน
เพราะว่าอายุจะเจ็ดสิบสี่ปีกรกฎานี้แล้ว
ล่าสุดค่ะคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยก็มีการโพสต์ภาพลูก
แล้วก็ระบุข้อความเอาไว้นะคะบอกว่าสุดที่รักของแม่
แล้วบังเอิญบังเอิญค่ะวันเกิดของหลานคนล่าสุดเนี่ย
ก็ไปตรงกับวันเกิดของคุณหญิงสุดารัฐ
หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยเมื่อวานนี้คุณหญิงสุดารัฐก็เปิดบ้าน
ต้อนรับนะคะจัดงานวันเกิดครบรอบ หกสิบสอง ปีของตัวเอง
เกิดวันเดียวกันเลยหนึ่งพฤษภาคมนะคะ